มีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนจุดชมวิวที่ดอยสุเทพ
ปรากฏว่ามีกลุ่มนักศึกษาเขาไปนั่งชิวชมวิวกันอยู่
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ลงมา แล้วก็มาหาเรื่องกัน มีการชกต่อยกลุ่มนักศึกษาจน
เป็นคลิปเหตุการณ์นี้นะครับ โอ้โหเรื่องนี้นะฮะมีการโพสต์ร้องเรียนกันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็ขึ้นหัวข้อว่าสุดเถื่อนวัยรุ่นบนดอยสุเทพ
รุมยำกลุ่มนักศึกษาที่ขึ้นไปชมวิวนะครับ
ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งก็ทวิตข้อความพร้อมกับคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับ
บอกว่าตัวเธอเองเป็นนักศึกษาแล้วก็ขึ้นไปบนดอยสุเทพ
กับเพื่อนอีกสี่คนไปนั่งชิวกันตรงจุดชมวิวตรงนี้แหละครับ
และมาเจอกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ขี่รถจักรยานยนต์ลงมาจากบนดอย
ด้วยความตกใจนะพวกเธอได้ยินเสียงท่อรถมันดังมาก
พวกเธอก็เลยหันไปมองกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นนะฮะก็ขี่รถมาแล้วก็จอด
แล้วตะโกนถามพวกเธอบอกมองหน้าทำไมมีปัญหาเหรอ
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นนั้นก็ลงมาต่อยเพื่อนผู้ชายในกลุ่มเราทันทีนะครับ
เราเองที่เป็นผู้หญิงก็พยายามอธิบายให้พวกนั้นฟัง
แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นนั้นไม่ฟังเลยใช้หมวกกันน็อกฟาดเพื่อนผู้ชายจนสลบเลยครับ
เสียใจมากที่ช่วยเพื่อนไม่ได้
แต่ก็ได้แต่ยืนยกมือไหว้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
เพราะเราเป็นผู้หญิงเราทำอะไรไม่ได้จริง
หลังจากเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปมีคนเข้ามารีทวิตหลายพันครั้งเลยนะครับ
แล้วก็ที่แย่ไปกว่านั้นคือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
เขาบอกว่าไม่มีการใส่หน้ากากอนามัยเลย
ทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่ประกาศให้มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัด

แต่ว่าคนที่ไปดูในคลิปบอกว่าโหกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย

รุมสกรรมไปรุมยำเขาแบบนั้นได้ยังไงนะครับ
เรื่องนี้เราก็อยากจะได้รับความคืบหน้า
เราก็ติดต่อไปยังสถานีตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศนะครับของเชียงใหม่เขา

ว่ามีใครมาแจ้งความเรียกร้องค่าเสียหายอะไรหรือยัง

ยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์
ซึ่งรอผู้เสียหายนะให้เข้ามาแจ้งความ
และตำรวจจะได้เชิญตัวบุคคลที่ปรากฏในคลิปทั้งหมด

และใครทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นเองนะครับ